ลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาที
ต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่ครอบครัวของน้องเบ้น
จากจังหวัดพิจิตรนะครับจะต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
พิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อจะสามารถได้รถซาเล้งกลับ

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ตื่นเต้นครับ สบาย
สบายนะครับต้องมีสมาธิดีนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วเชิญน้องเบ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

เราปรับปรุงเพื่อให้เข้าใกล้กับความสามารถของทุกครอบครัวที่มานะครับ
ว่าครอบครัวนี้มีความสามารถเกี่ยวกับด้านนั้นด้านนี้

ให้ถูกคนก่อนเพราะหนูเป็นคนเลือกคนแรกนะครับ
เลือกเรื่องที่เบ้นจะตอบก่อน
แล้วก็เก็บเรื่องที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง บึงสีไฟ

เรื่องวัดท่าหลวงครับ
ทำไมเลือกเรื่องวัดท่าหลวงคะ

ไปบ่อยแค่ไหนวัดท่าหลวง

เวลาไปวัดก็คือทำกิจกรรม
ก็คือเวียนเทียนค่ะได้พาลูกเที่ยวพูดดังหน่อยลูกเบ้น
เวลาพาลูกไปได้พาลูกไปเที่ยวแบบดูเขาปลาโป่งอะไรอย่างนี้บ้างไหม

ไม่มีค่ะ เพราะว่าน้องจะร้องกลับบ้านอย่างเดียว
เพราะน้องไม่ชอบผู้คนเยอะ หนูกลัวชักด้วยค่ะ ใช่ค่ะ กลัวชักด้วย
วัดท่าหลวงที่ไปหนูคุ้นใช่ไหม

แล้วในวัดเนี่ยเห็นเขาบอกว่าจะมียักษ์อยู่เคยสังเกตเห็นไหม

เขาไว้ส่องไฟในโบสถ์
ส่องไฟเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยที่ใช่ไหมที่บนรูปตัวยักษ์ก็จะมีถือ
อดไฟยาวแบบส่องตามโบสถ์
ตนเลยไหมครับ ทุกตนเลยนะฮะ ทุกตนค่ะ
นึกให้ดีนะเบ้นรวบรวมสมาธินะครับ
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ยักษ์ตนนี้มีชื่อว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งอินทรชิต
ตัวเลือกที่สองสุริยภพ
ตัวเลือกที่สามพญายักษ์
ตัวเลือกที่สี่พญากุมพกัน

เลยไม่ได้สังเกตว่ายักษ์ตัวนี้ชื่อว่าอะไร

ถ้าพร้อมแล้วน้องเบ้นเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่พญากุมพกันครับ
น้องเบ้นยังไม่หมดหน้าที่
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้คุณแม่เรนูขึ้นมาตอบครับ

บึงสีไฟ เก็บขยะ
บ้านของเราพุ่มพวงดวงจันทร์
บ้านของเราค่ะ
เลือกเรื่องบ้านของเราให้กับแม่เรนู

ขอเชิญแม่เรนูมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

บ้านหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้ว

ใครเป็นคนที่อยู่บ้านหลังนี้มากที่สุดครับ

ทุกหลืบของบ้านเราพอจะนึกออก
ไหม

บานประตูนี้มีผ้าม่านอะไรยังไงนึกออกไหม?
ทีวีอยู่กลางบ้านค่ะ ทีวีอยู่กลาง
บ้านนะฮะแต่ทีวีอยู่กลางบ้านนี้เอาวาง

วางพื้นตั้งโต๊ะ วางตั้งไว้ที่โต๊ะใช่ไหม

บนตู้ตู้นั้นแม่ได้มานานแค่ไหน
แล้ว เท่าที่เข้า

บานพับสองด้าน
ใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีลิ้นชักด้วยใช่ไหมแม่จ๋าที่วางอยู่แล้วก็จะมีทีวีวางข้างบน
ตอนนี้ในลิ้นชักเนี่ยนะครับลิ้นชักเนี่ย แม่ลองนึกถึงหน้าลิ้นชักไว้ให้ดีนะ
มีสติ๊กเกอร์ด้วยอะ ตรงร่องร่องที่ลิ้นชักเห็นไหมฮะตรงร่องตรงกลางอะ จ้ะ

หลาน ฮะอืมแม่หรือเปล่า หลานเหรอหลานคนไหนครับ ฮะ ไม่ใช่ หลาน หลาน น้องบีม น้องบีม
แล้วแล้วเป็นน้องบีมเป็นคนปิดซะด้วยนะฮะแม่ต้องนึกให้ดีนะครับสมาธิดีนะ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สติ๊กเกอร์การ์ตูนตัวใด
ไม่ได้ติดไว้ที่ลิ้นชักตู้วางโทรทัศน์ในบ้าน
ตัวเลือกที่หนึ่งลิงสีน้ำตาล
ตัวเลือกที่สองกิ้งก่าป่าสีเขียว
ตัวเลือกที่สามลูกเจี๊ยบสีส้ม
ตัวเลือกที่สี่ปลาสีฟ้า
สติ๊กเกอร์หน้าทีวีเห็นทุกวันแปะมาห้าหกปีแล้วหลานแปะ พร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วแม่เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามลูกเจี๊ยบสีส้มครับ
ผมขอให้โชคดีนะแม่นะ ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ข้อผ่านไปแม่เรนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องบีมแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องบีมขึ้นมาตอบครับ
เหลืออีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่องบึงสีไฟ

และเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์

ขอเชิญน้องบีมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
รู้จักไหมเนี่ยบึงสีไฟอะ

รู้นะ พอที่จะรู้นะลูกนะ
ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวที่ดังของจังหวัดพิจิตรนี่เอง
ดังมากแล้วหนูเคยไปไหม?

ริมบึงสีไฟเนี่ยเป็นสวนที่พักผ่อนเคยเห็นไหม

แล้วก็จะมีสะพานทอดลงลงน้ำสู่สาลาใหญ่
และที่เด่นเป็นสง่าเลยนะฮะที่สุดเลยนั่นก็คือ
รูปปั้นพญาชาลวันเห็นไหมครับ

เขาบอกว่าเวลาที่พญาชะละวันขึ้นมาที
บอกว่ากลับหัวกลับหางได้ยากมากเลย

เขาก็เลยเป็นจำลองเอาไว้ว่าพญาชาลวันคือ
พญาจราเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก

นะลูกหนูเคยเข้าไปในปากจราเข้ตัวนี้ไหม?

ถึงพญาชะละวันเอาไว้นะ

นี้คือ รูปปั้นชาละวัน
ตัวนี้ ยาวกี่เมตร
ตัวเลือกที่หนึ่ง สามสิบหกเมตร

ดเมตร ตัวเลือกที่สาม สี่สิบ

และตัวเลือกที่สี่ สี่สิบสองเมตร

ถ้าพร้อมแล้วน้องบีม

ขอให้เป็น

เอาล่ะสาม

ปูใช้ครับ

ให้ปู่ชัยขึ้นมาตอบลูก

ปู่ชัยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
คุณตาทำ

เก่าทั้งหมดที่เก็บได้

เยอะหน่อยวันไหนไม่มีก็ต้องเลาะไป
เรื่อยๆครับ ผมเห็นบางคนที่มา
รายการเรานะครับบางทีเก็บ

เรื่อยครับ ตาแล้วตา

ขยะทุกแหล่งทุกที่เขามีครับ
เก็บได้มากที่สุดเยอะแค่ไหนตา
ก็ถ้ามารวมมันก็ประมาณวันต่อวันก็ประมาณสิบกว่าโล

นอกจากขวดแล้วเนี่ยที่บอกว่าได้ราคาดีเลยก็เป็นพวกรัง

เก็บครับเก็บทุกอย่างที่มันมีที่ให้เราเก็บได้ครับ
เอาล่ะก็เกี่ยวกับเรื่องเก็บขยะนี่แหละนะครับ

ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
นี่คือกล่องนะครับ

จำนวนสามสิบใบด้วยกันนะฮะ
แล้วเราจะมีเชือกฟางไว้ให้สามเส้นด้วยกันนะฮะ
แล้วก็มีระคังไว้ให้หนึ่งใบ
ตอนนี้วิธีการคุณตาจะต้องพับกล่องเนี่ยให้แบนทั้งหมด

แต่ละมัดเนี่ยนะฮะมีจำนวนทั้งหมดก็คือสิบใบต่อหนึ่งมัด นะครับสามมัดด้วยกัน
แต่ตอนนี้อยากได้ผู้ช่วยไหม

เชิญน้องเบ้นมาเป็นผู้ช่วยครับ
เคยช่วยพ่อมัดกล่องอะไรพวกนี้ไหม?

แกะกล่องแล้วก็มัด

เพื่อเป็นการหยุดเวลานะครับ
กล่องให้แบนแล้วมัดมัดละสิบกล่อง
สามมัดรวมทั้งหมดสามสิบกล่อง
ภายในเวลา สามนาที

มัดก่อนเร็วลูก เดี๋ยวเดี๋ยว

สี่
เวลาเริ่มเดินไปแล้วนะฮะ
เร็วนิดนึงพ่อช่วยกัน

มันต้องทำแข่งกับเวลาเนอะ ครับผม

แค่พับกล่องเนี่ยสบายมาก

อยู่ในสามนาทีที่เรากำหนดเอาไว้

ขอเวลาให้พ่อและน้องเบ้นได้พักสักครู่นะครับคุณผู้ชม
มาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องเบ้นนะครับ
จะสามารถพิชิตเงินล้านได้หรือไม่ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ยักษ์ตนนี้มีชื่อว่าอะไร